ตอนนี้ก็เจอแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะเกิดขึ้นที่สกลนคร
คุณผู้ชมคะแค่คำเหม็นกันในงานเนี่ยค่ะ
ช่วงนี้มีงานหลายที่แค่คำเหม็นกันถึงขั้นแทงกันเสียชีวิตนะคะ
เสร็จแล้วพอแทงเสร็จกลับไปบ้านนอนสบายใจเฉิบ
ครับนะคะหลบหนีไปแบบนอนสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อคืนนี้ค่ะช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
นี่นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจไปควบคุมตัวนะคะ
แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่าแทงกันตายที่ตลาดสดเทศบาล
ใกล้กับงานมหรสบบุญเดือนอ้ายประจำปีวัดทุ่งตอนที่ไปเนี่ย
ก็พบกองเลือดอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิตระหว่างทางนะคะชื่อว่านายเอนามสมมุติ
อายุสิบห้าปี คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายกับเพื่อนๆก็ไปเที่ยวงานประจำปีนี่แหละ
พอการแสดงจบก็เดินไปที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะกลับบ้านตรงจุดนั้นน่ะ
เขาบอกมีกลุ่มวัยรุ่นไม่รู้เป็นใครเหมือนกันประมาณสี่ห้าคนลงมาจากท้ายรถกระบะ
แล้วก็มาแทง ผู้ตายเนี่ยต่อหน้า ต่อตานี่เพื่อนเขาให้การนะคะครับ
แล้วเพื่อนก็หลบหนีเพราะกลัวจะถูกทำร้าย
พอคนร้ายไปแล้วถึงย้อนกลับมาดูพบว่าเพื่อนถูกแทง
ก็เรียกรถพยาบาลมารับค่ะชุดสืบสวนไปไล่ภาพกล้องวงจรปิดดู
จนทราบว่ามือมีดก็คือนายดำนะคะอายุสิบเจ็ดปี
ตำรวจตามไปที่บ้านเลยค่ะบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตรเอง
นะผู้ต้องหาบอกว่าที่ทำร้ายผู้ตายเพราะเขม่นกัน ครับ
เนี่ยค่ะออกมาเจอก็เลยลงไปเอาเรื่อง เนี่ย โอ้ย
แล้วแทงเข้าไปสองครั้ง ลงไปลุมแบบนี้ค่ะ
ผู้ตายโดนแทงสองครั้งเพื่อนมาด้วยกันกระจายหมดเลยค่ะ
เพราะทุกคนก็กลัวโดนทำร้ายนะคะ พอก่อเหตุเสร็จกลับบ้าน
เอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปแช่ตู้เย็นเอาไว้เขาบอกอย่างนี้คือเวลา
เวลาออกจากบ้านก็จะเอามีดเล่มนี้ไปด้วยทุกครั้งเลยเพราะว่าเคยรุมทำร้าย
นะคะตำรวจก็ให้ไปเปิดตู้เย็นเอามีดที่แช่ที่ช่องฟรีสออกมาดูซิเป็นยังไง
เนี่ยค่ะเป็นมีดปลายแหลมยาวฟุตหนึ่ง เขาบอกพกไปตลอดเลย ครับ
นะคะก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะคะแม่ของผู้ต้องหาก็ไป
สหวิชาชีพอายการนักสังคมสงเคราะห์ก็ไปร่วมรับฟังด้วย
ยังเป็นเยาวชนอยู่ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ